ที่ชนบุรีนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งก็ไปทานข้าวกับเพื่อน

กินไปครึ่งไม้จู่หมดสติ
หมดสติไปเลยครับแล้วก็ฟุบลงไปกับโต๊ะกินข้าว

คนก็งงเอ้าแค่กินหมูสะเต๊ะทำไมถึงขั้นกับตายได้
มาดูเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมนะเป็นภาพที่กู้ภัยกำลังเร่งปั๊มหัวใจ
นายประเสริฐแจ่มมณีอายุห้าสิบหกปี
อยู่ที่ร้านเป็นร้านข้าวต้มปลาก๋วยเตี๋ยวปลา
แห่งหนึ่งริมถนนสุขุมวิทย์อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี

ลูกค้ามากินข้าวแล้วอยู่ดีมาตายในร้านอะเนาะ
นะฮะก็ต้องเร่งช่วยกันสุดท้ายเนี่ยยื้อไม่ได้
คุณผู้ชมก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ก็สั่งอาหารทานมีหมูสะเต๊ะมีปลาลวกจิ้ม
มีเครื่องดื่มผู้ตายกินหมูสะเต๊
เข้าไปครึ่งไม้ครับจู่ชัก ชักขึ้นมาหมดสติเป็นลมฟุบไปเลย
เพื่อนที่นั่งด้วยก็เข้าไปช่วยประถมพยาบาลแล้วก็แจ้งกู้ภัยมาช่วยปั๊มหัวใจ
พยาบาลก็มาหมอก็มาสาเหตุยังไม่รู้ว่าเขากินแล้วอาหารมันเข้าไปติดหลอดลมหรือเปล่า
หรือจู่เกิดหัวใจวายเฉียบพันธุ์ก็ยังไม่ทราบต้องรอผลการผ่าพิสูจน์จากแพทย์อีกครั้งหนึ่ง
ถึงจะทราบสาเหตุการตายอย่างแน่ชัดนะคนไปทานอาหารระวังด้วยแล้วกันนะครับ
ระวังอาหารติดคอกันไปนะครับ